เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นร้อนไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์หรือว่าข่าวทั่วไป
ก็มีกระแสตามมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการที่ตำรวจบุกเข้าไปจับกลุ่มคุณเสก

ทางฝากฝั่งของตำรวจเองเขาก็มีบรรยากาศไลฟ์สดเหมือนกันในขณะที่เข้าไปจับกลุ่ม
ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ได้ตอบโต้ถึงคำแถลงของเสกโลโซ
เพราะเสกเขาออกมาแถลงข่าวที่บ้านของเขา
บอกตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุ

ใช่เพราะเขาบอกว่าจริงเขาจะไปมอบตัวอยู่แล้วนะคะ
หลังจากที่นายเสกสรรสุขพิมัยหรือเสกโลโซร็อกเกอร์ชื่อดังเขาเปิดบ้านแถลงข่าว
บอกว่าการที่ตำรวจบุกเข้าไปจับในบ้านเนี่ยกระทำเกินกว่าเหตุ
เพราะเขาเองตั้งใจจะมอบตัวหลังเสร็จงาน คอนเสิร์ตที่พัทยา จริงๆแล้ว

ยืนยันบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำตามขั้นตอนและกระบวนการของกฎหมาย
ตำรวจนั้นมีทั้งหมายค้นแล้วก็หมายจับ
รวมทั้งยังมีพยานหลักฐานชัดเจน
ว่าทางด้านของผู้ต้องหาอาศัยอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวในขณะนั้น
ส่วนที่เสกโลโซอ้างว่าขอให้ตำรวจรอทนายความก่อน
ก็ยืนยันเลยว่าไม่จำเป็นต้องรอค่ะ
เพราะทนายความก็เดินทางมาถึงแล้วคุยกับตำรวจแล้วด้วย
แต่เสกนั่นแหละที่ยังไม่ยอมออกมา

ทั้งนี้ถ้ามองว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
ก็สามารถฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ได้ทันทีเหมือนกันค่ะ
เชิญฟังเสียงของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหน่อยค่ะ
ถ้าคุณเสกคิดว่าเจ้าที่ตำรวจทำเกินกว่าเหตุก็ฟ้อง
นะครับยินดี นะครับ
แต่ว่าในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันการปฏิบัติหน้าที่ว่าเป็นไงบ้าง
ชอบด้วยกฎหมายเป็นไปตามข้อกฎหมายนะครับ

ว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีปรากฏหลักแหล่งอยู่แน่ชัดนะครับ

ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หมายก็ยังใช้ได้ นะครับ
ส่วนที่มีหมายก็เพื่อให้รอบครอบนะครับหลายๆส่วน

ส่วนผลตรวจสารเสพติดในปัสสาวะของเสกค่ะ
แพทย์ได้จำแนกแล้วก็ยืนยันชนิดของสารเสพติด
คือเม็ดแอมเฟตามีนจากไอซ์หรือยาบ้า
ส่วนการที่เสกอ้างว่ามาจากรับประทานยานอนหลับ

รวมทั้งตำรวจไม่พบของกลางอุปกรณ์การเสพยาเสพติดภายในบ้าน
เรื่องนี้นะคะพลตำรวจโทชานเทพก็ยืนยันว่า

แต่ว่าหลักฐานทุกอย่างนั้นชัดเจน

ขอให้ศาลแล้วก็สังคมนั้นเป็นผู้ตัดสิน
ยานอนหลับยารักษาโรคไบโพล่า
มันก็จะมีคุณสมบัติที่ต่างกันออกไป
เพราะฉะนั้นผลตรวจมันชัดเจนชี้อยู่แล้ว
ว่าเป็นยาไอซ์หรือยาบ้าแล้วก็ยังมีสารพวกยาอีด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องไปสู้กันเรื่องของหลักฐาน

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานกล่าวหาว่าตัวเขาหลอนแล้วเพี้ยนเนี่ย
สามารถจะเสกพระพุทธรูปดินให้กลายเป็นเพชรได้
ก็ยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาหรือเป็นการไปพูดหมินประมาท
แต่เป็นการพูดคุยที่เสกบอกเอง
ว่าอยู่พระก็กลายเป็นเพชรขึ้นมา

ถ้าเสกเห็นว่าเป็นการหมินประมาทก็ฟ้องร้องได้เหมือนกันนะคะ
ถือว่าเป็นประเด็นที่ต้องมีความเคลื่อนไหวรายวัน
เพราะคุณเสกเองก็มีการออกมาบอกถึงความคืบหน้าในเฟซบุ๊คส่วนตัว

ตอนแรกก็บอกว่าถ้าเกิดว่าสื่อหยุดนำเสนอ

แต่ว่าคงไม่ได้หยุดโพสต์แล้วล่ะนะงานนี้